ช่วงนี้ได้เวลาของครอบครัวบัวหลวงแล้วนะคะ
อัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนกัน
วันนี้พูดคุยกับคุณปริพันธ์ปริยอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ

ก็กลับมาติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนนะครับ
เมื่อวานนี้ครับพี่เน็ตตลาดหุ้นไทยก็ปิดลบลงมานิดหน่อย

จริงช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าตลาดช่วงธันวาเนี่ย เงียบเหงาหน่อยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ล้าน ครับ ครับอืม
แต่ปีนี้แต่ต้นปีนี่ห้าหมื่นล้านกับตลอด
หมื่นล้านแต่ถ้าเกิดเราดูแค่ดัชนีเราจะเห็นว่าบวกลบนิดหน่อยก็จริง
แต่ถ้ามาดูการซื้อขายระหว่างวันเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้านนี่ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ใช่
แล้วก็ถ้าดูปริมาณการซื้อขายแยกตามประเภทนักทุนนะครับ
เมื่อวานนี้ต่างชาติก็ยังคงซื้อสุทธิอยู่
ทธิอยู่ นะครับก็ ตั้งหนึ่งล้านนะฮะ
จริงๆตั้งแต่ต้นปีนี่นักลงทุนต่างชาตินี่ไหลเข้ามาเป็นหมื่น นะครับอ่านะครับ
ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยยังดูทรงอยู่
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูการขึ้นลงของหุ้นในแต่ละกลุ่มนะครับ
ช่วงเมื่อต้นปีเราจะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นคึกคัก

ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนลงมาไซส์เล็กลงมาหน่อยละ
ตัวเล็กตัวกลางเริ่มมีการซื้อขายกันมากขึ้นนะครับก็
อันนี้เนี่ยถ้ามาดูประเด็นในเศรษฐกิจนะครับ

กันนี่เป็นสีรุ้งแล้ว หลายสีเหลือเกินนะครับ เราจะเป็นเหมือนญี่ปุ่นไงมีโครงข่ายของรถไฟฟ้าให้ครอบคลุม
ทั้งกรุงเทพเลย ครับผม นะครับ ก็เป็นภาครัฐเริ่มลงทุน อ่าแต่ปีนี้เนี่ยก็ยังไม่หมดนะครับ
เพราะว่าเท่าที่ผมเช็คมาเมื่อสักครู่นะครับ
ปีนี้งบปรับงบประมาณที่จะเบิกจ่ายล่าสุดเนี่ยนะครับที่มาเพิ่มเติมใหม่หนึ่งแสนเก้าหมื่นล้านนะฮะ ที่จะอัดฉีดเข้ามา โอ้
ฉีดเข้ามาใช่ไหม เขาเริ่มแถลงแล้วว่าปี นี้เนี่ยงบประมาณของภาครัฐที่ จะกระจายไปตามแต่ละโครงการก่อนที่อยู่ในทั้งประเทศของเรานะ หนึ่งจุดเก้า แสนล้าน ครับผมอืม ครับครับครับ โอ้โห
ที่จะเติมเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะฮะ ก็จะไปเป็นกองทุนพัฒนาหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่นโยบายที่ภาครัฐเขากระตุ้นออกมา ปีนี้นะ
ถือว่าเป็นปีที่แหมการลงทุนปีนี้น่าจะเน้นเรื่องการบริโภคเป็นหลักเลย
ใช่นะครับแต่ส่วนหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านติดตามก็คือโดยปกติในระบบเศรษฐกิจเนี่ยช่วง สองสาม ปีก่อนเนี่ยเขาจะใช้เขาเรียกว่านโยบายการเงิน
แต่เขาบอกว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนำโดยทางอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้นโยบายการคลัง
แน่ที่เขาชูมาตั้งแต่ตอนหาเสียงคือเรื่องลดภาษีนะครับ
แล้วก็เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูดเงินออกจากระบบเศรษฐกิจแล้ว
ส่วนเรื่องของการลดภาษีเอ่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจภายประเทศเอ่ย

การคลังทั้งนั้นเลยจะเน้นการจ้างงาน การส่งเสริมทางภาคเอกชนให้ลงทุน นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็คือการการปรับนโยบายทางด้านการคลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่น่าจับตาอีกคือฝั่งยุโรป ตอนนี้เบร็กซิตเริ่มทำงานแล้ว ทุกคนเริ่มแตกตื่นกับค่าเงินปอนด์ ครับ ครับ อ่า อ่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะ
อย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่า นะครับ ใช่ อันดับแรกอธิบายท่านผู้ชมฟังก่อนว่าทางอังกฤษเนี่ยหรือลอนดอนเนี่ย เดิมก็เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ นะ ครับ อืม
ที่ลอนดอนได้นะ จะไปลงทุนในยุโรปเนี่ยอังกฤษก็ถือว่าเป็น ตัวหนึ่งแหละเป็นฮับ
บางนักลงทุนบางกลุ่มทั้งที่ลงทุนโดยตรงหรือลงทุนตลาดหุ้นก็น่าจะเริ่มถือเงินปอนด์น้อยลงแล้วนะครับก็ใช่
วันนี้อย่างที่ผมได้เตรียมภาพมาให้ดูนะครับ ว่าจะเห็นว่าเป็นเรื่องของค่าเงินครับวันนี้ อ๋อ อะไรมาฝาก
นะครับเพราะท่านจะเห็นว่าเรื่องของการลงทุนเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย
จริงไม่ได้เป็นเรื่องของแค่คนที่ลงทุนอย่างเดียวนะครับ
คนที่ไม่ลงทุนคนที่วางแผนไปเที่ยวต่างประเทศ
ที่นี่ไม่ดี เอาแลกล่วงหน้าได้

อย่างเรื่องของค่าเงินปอนด์เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าตั้งแต่ อ่าใช่ครับ ใช่ไหมครับ

ปีนี้นะฮะจะได้ discount จากคนที่เที่ยวปีที่แล้ว ยี่สิบ
ก็คือปีที่แล้วเนี่ยจ่ายประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าบาทก็แลกเงินปอนด์แต่ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเมื่อเช้าผมเช็คนะ
โอ้โหใช้เงินบาทน้อยลงเพื่อไปแลกเงินปอนด์ ถูกต้อง
นะครับ แล้ว ก็ เหมือนได้ discount ทันทีนี้ ช้อปปิ้งกระจายเลยนะน้องใหม่
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเซลล์เลยนะครับทีนี้นอก

ทั้งปีปีตั้งจริงหลายปีมาแล้ว

ญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเทศที่

จริงผมว่าเงินเย็นเนี่ยเขามองเป็น
เป็นเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ค่อยเสี่ยง อ่าเวลาเกิด
วิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างนอกเหนือจากคนจะไปซื้อทอง

ก็เป็นตัวหนึ่งที่คนจะไปซื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าค่าเงินเยน
ถ้าทุกคนดูจากชาร์ตจะเห็นว่าค่าเงินเยนเทียบเงินบาท

เปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือตอนนี้อยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าบาท สามสิบ ต้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบตั้งแต่ต้นปีเอาประมาณปี ครับผม

เศรษฐกิจมีโอกาสว่าจะฟื้นชัดเจนเนี่ยเงินเยนก็น่าจะแข็งค่าไป
ใช่นะครับ ปรับมาสู่ฝั่งยุโรปบ้าง เป็นเทียบกับยูโรใช่ไหม เป็นยังไงบ้างครับน้องมาร์ค ยุโรป ยูโรครับ ค่าเงินยูโรเนี่ยถ้าเทียบกับ สิบสอง เดือนย้อนหลัง
นะครับ ก็อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินบาทประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถ้าเกิดเที่ยวปีที่แล้วกับเที่ยวปีนี้ ถูกกว่า สามเปอร์เซ็นต์ตอน นี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ปีนี้ถูกกว่าสาม เปอร์เซ็นต์ นิดหน่อย ครับผมจาก

๓๗บาทนะครับแล้วก็ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่น่าจับตานะครับ
สำหรับค่าเงินยูโรนะครับเพราะจะเห็นว่า

ก็มีหลายประเทศบอกโอ้โหฉันจะเดินตามดีไหม
เราก็กลัวว่ารัฐบาลใหม่เข้ามาหาเสียงใช่ไหมฮะ

ก็จะเป็นความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศต่างนะครับ
แล้วก็น่าจะส่งผลให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าไปอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่จะเที่ยวทางฝั่งยุโรป

นะครับเพราะว่าการไปเที่ยวหรือการใช้เงินเนี่ยต้องวางแผนไหม
มันไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวนะ คนไทยไปเรียนที่อังกฤษก็ค่อนข้างเยอะ

ก็คุณพ่อคุณแม่จะได้วางแผนทางการเงินได้ด้วยนะให้กับลูกถูกไหมนะครับขอบคุณนะครับน้อง
อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญที่ต้องติดตามอย่าง
ชิดจริงเพราะว่าผันผวนค่อนข้างง่ายความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าถ้าติดตามสังเกตศึกษาไว้เนี่ยอย่างน้อยก็อยู่รอดปลอดภัยได้นะคะ